คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เพื่อนคู่หู
ไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร
ซึ่งเราสามารถติดตามฟังกันได้แบบนี้ทุกอาทิตย์เลยในทุกช่องทางของไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
บางคนอยากถามบางคนอยากเล่าหรือแม้แต่
อยากเอาประสบการณ์ของตัวเองให้เป็นวิธีคิดของคนอื่นยินดีเสมอ
คำถามวันนี้ก็น่าสนใจก่อนจะไปที่คำถามค่ะ
มีคนถามถึงเรื่องของหนังสือด้วยว้ายเดี๋ยวแอบขายดีกว่า
กอดแน่นให้นะเป็นหนังสือเล่มล่าสุดของพี่อ้อยนะคะ
ก็พิมพ์ครั้งใหม่แล้วแล้วก็วางขายตามร้านหนังสือทั่วไป
แต่ถ้าเกิดบางคนต้องการความพิเศษหน่อยอยากให้พี่อ้อยเขียนอะไรไว้ที่หน้าปก
อ้อยคะอยากได้หนังสือแล้วก็อยากให้เขียนถึงหนูเรื่องนั้นเรื่องนี้
หรือแม้แต่อยากส่งกำลังใจให้กับใครได้เลยเช่นเดียวกัน
และในนั้นเองน่าจะมีวิธีคิดหลายต่อหลายอย่างที่เคยพูดไป
และบางคนอาจจะฟังไม่ทันรวบรวมเอาไว้ในหนังสือเล่มนี้ด้วย
เรามาดูคำถามวันนี้ค่ะ โอ้ต้องบอกก่อนว่า
ค่อยฟังไปเรื่อยแบบยังไม่ต้องตัดสิน
แล้วดูซิว่าเราคิดตรงกันหรือเปล่านะคะสวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
ก่อนอื่นขอบอกพี่อ้อยก่อนว่าขอบคุณพี่อ้อยมากๆเลยนะคะ
คอยเป็นที่ปรึกษาให้กับคนที่มีปัญหาชีวิตที่คิดไม่ตก
หนูฟังคำแนะนำจากพี่อ้อยแล้วรู้สึกมีกำลังใจมากๆเลย
ยินดีค่ะน้องบอกว่าขอบคุณมากนะคะ
ลืมบอกไปขอแนะนำตัวก่อนหนูชื่อเหมียวเป็นคนสุราษฎร์ธานี
ตอนนี้เนี่ยเหมียวอายุ สามสิบเจ็ด ปีค่ะ มีลูกสองคน ห้า ขวบกับ เจ็ด ขวบ
เปิดธุรกิจวัสดุก่อสร้างค่ะวันนี้เหมียวมีเรื่องหนักใจมารบกวน
ขอคำปรึกษาจากพี่อ้อยนะคะ เรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่สิบปีที่แล้ว
ตอนนั้นเนี่ยเหมียวทำงานอยู่ในบริษัทแห่งหนึ่งเหมียวเป็นฝ่ายธุรการของบริษัท
ทำงานมาตั้งแต่เหมียวเรียนจบเลยค่ะมีคนมาตามจีบเหมียวหลายคน
แอบอวดนิดนึงว่าเหมียวเองก็ฮอตไม่ใช่น้อยนะคะจนเหมียวตกลงคบกับหัวหน้าแผนก
ซึ่งเป็นหัวหน้าแผนกหนึ่งในบริษัทนั่นแหละเราแอบคบกัน
บริษัทไม่มีใครรู้เลยว่าเราคบกันค่ะไม่ได้อยู่ด้วยกัน
แต่ก็มีนัดเจอกันข้างนอกไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้าง
ระหว่างที่คบกันมันก็มีอะไรกันนั่นแหละค่ะพอเข้าปีที่สอง
เริ่มรู้สึกแปลกกับแฟนคนนี้เริ่มมีช่วงหายหายไปติดต่อไม่ได้
เริ่มมีปัญหาเรื่องการเงินแล้วก็มายืมเงินจากเหมียวไป
อ้างเรื่องปัญหาความเจ็บป่วยของแม่เขาบ้างของตัวเขาเองบ้าง
ยอดเงินที่เขายืมเหมียวเกือบสามแสน
หลังจากนั้นพฤติกรรมเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปค่ะโทรไปไม่ค่อยรับ
ส่งข้อความอะไรไปก็ไม่ค่อยตอบการเจอกันก็น้อยลง
เวลาโทรหาถ้ารับก็จะบอกว่าเฮ้ยทำงานอยู่ทำงานอยู่
แล้วก็มีท่าทีรำคาญหนูตลอด เหมียวเริ่มใจคอไม่ค่อยดีค่ะ
เพราะเงินที่ให้เขาไปส่วนหนึ่งเหมียวก็ยืมมาจากคนอื่นอีกที
จนวันหนึ่งเหมียวเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเช็คอินแล้วก็แท็กหาเขา
หน้าชามากในตอนนั้นเหมียวโทรหาเขาเขาไม่รับสาย
ทักข้อความไปอ่านแต่ไม่ตอบแหม
อันนี้เป็นสัญลักษณ์ง่ายมากเลยนะคะว่ากำลังจะเทเราแล้วล่ะ
เหี่ยวเสียใจมากจนเขาติดต่อกลับมาเหมียวก็เลยบอกเลิกเขา
เสียใจกับสิ่งที่เขาทำมากมากแล้วเหมียวก็บอกเขาว่า
เงินที่ยืมไปทั้งหมดให้เอามาคืนทั้งหมดนะไม่งั้นจะเอาเรื่องทั้งหมดไปฟ้องเจ้านายเขา
เขาก็พยายามง้อแต่เหมียวไม่เอาด้วยแล้วค่ะ
จนเวลาผ่านไปประมาณปีกว่าๆระหว่างนั้นสามีคนปัจจุบันของเหมียวก็เข้ามา
เราแต่งงานกันและมีลูกด้วยกันค่ะแต่ในระหว่างนั้นแฟนเก่าของเหมียวยังไม่ยอมจบ
ยังพยายามตื้อที่จะมาขอคบกันต่อเป็นแบบคบลับก็ได้
อ่า เขาบอกแบบนั้นนะคะ และที่สำคัญเขาบอกว่า
เขาจะไม่ยอมคืนเงินที่ยืมไปนะถ้าเราไม่ยอมกลับไปคบกับเขา
เหมียวใจอ่อนก็ยอมเขาทั้งที่เหมียวแต่งงานกับสามีแล้ว
โอ้โหน้องค่ะหายนะมาก ก็ยังไปยุ่งเกี่ยวกับเขาอีก
เขาก็ไม่ยอมค่ะยังพยายามยื้อเหมียวไม่รู้จะทำยังไง
ไม่กล้าบอกสามีด้วยกลัวเขาจะโกรธกลัวเขาจะไปทำร้ายแฟนเก่าของเหมียว
จนตอนนี้มีลูกสองคนแล้วแฟนเก่าเหมียวก็ยังนัดให้เหมียวออกไปเจอบ่อย
สับสนมากเลยค่ะว่าเหมียวคุณจะทำยังไงดีเหมียวรู้ว่าเหมียวผิดต่อสามี
แต่เหมียวแค่อยากได้เงินเหมียวคืนค่ะและยังตัดเขาไม่ขาดสักที
พี่อ้อยช่วยเหมียวหน่อยนะคะ ตอนนี้เหมียวมืดแปดด้านไปหมดจริงๆ
เออ น้องเหมียวคะ ไม่รู้นะ พี่มีความรู้สึกว่า
เหมียวไม่ได้แกล้งบอกว่าเป็นเรื่องของเงินไหมอะคือสารภาพตามตรงก่อน
อันนี้คือเหมียวมีใจหรือแค่อยากกลับไปเอาเงิน
เพราะดูทรงแล้วเหมียวคิดว่าจะได้เงินคืนจริงเหรอคะ
อยากได้เงินสามแสนนะถึงขั้นต้องนอกใจสามี
ทรยศหัวใจลูกเพื่อกลับไปคบกับเขา
อันนี้พี่เลยรู้สึกว่าเหมียวยังมีใจกับเขาอยู่หรือเปล่า
เราให้ความสำคัญกับบางเรื่องผิดไปหรือเปล่าน้อง
วันนี้ถ้าเกิดสามีจับได้แล้วเหมียวบอกว่า
เฮ้ย จริงๆแล้วที่ต้องกลับไปคบกับแฟนเก่าอะเพราะอยากได้เงินคืน
ถามตรงๆ น้องว่าสามีเชื่อเหรอ
ฟังยังไงก็เป็นข้ออ้างที่ฟังไม่ขึ้นอยู่ดีนะคะ
เราหล่อเลี้ยงความสัมพันธ์กับคนเก่า
คนเก่ายิ่งชัดเจนเลยว่าเหมียวทิ้งเขาไม่ได้หรอก

แล้วเดี๋ยวพอนานไปยิ่งกลายเป็นความผูกพัน

คือไม่รู้สิเขาอาจจะสามารถทำร้ายเราได้มากกว่านี้ก็ได้นะคะ
ถ้าเขาเก็บภาพตอนที่น้องไปเจอเขาแล้วเอามาแบล็กเมย์เราล่ะ
ถ้าเราไม่ยอมไปเจอเดี๋ยวเขาก็จะบอกว่า
ฉันมีรูปตอนที่เธอมาอยู่กับฉันนะ

เดี๋ยวเขาจะบอกสามีนะและบอกคนในครอบครัวของน้องนะ
ถ้าไม่อยากให้เป็นแบบนั้นก็ต้องออกมาเจอ
หรือแม้แต่นะคะอันนี้พี่อ้อยคิดมองโลกแง่ร้ายเลยนะ
เขาสามารถเรียกเงินเพิ่มก็ได้เพื่อจะปกปิดความลับนี้

ไม่มีมุมไหนที่สามารถชื่นใจได้เลยแม้แต่นิดเดียว

ไม่รู้นะทางแก้ปัญหาสารภาพกับสามีไปเลยค่ะ
ตอนนี้เหมียวเจออะไรบ้างโดนเขาขู่อะไรบ้าง
คิดอะไรไม่ออกจงบอกความจริงค่ะ
ดีกว่าให้เขารู้จากคนอื่น หรือแม้แต่แฟนเก่าเราอะค่ะ
ไม่อย่างนั้นนะเกมมันจะเปลี่ยน
คือที่สุดแล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทีที่เขารู้จักคนอื่น

ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลายเป็นความผิดเราทันทีว่า
เรานอกใจเขาและพอถูกจับได้
ก็มาอ้างว่าเป็นเพราะอยากได้เงินคืน

ที่สุดแล้วเหมียวคะเราเป็นครอบครัวเดียวกัน
เขาเป็นพ่อของลูกทั้งสองคนของเรา
และเราก็เป็นแม่ของลูกด้วยนะคะ
การทำผิดแบบนี้เราต้องให้เกียรติคำว่าแม่ที่ลูกเรียกเราด้วยนะ
ที่สุดแล้วทีมครอบครัวคือทีมเดียวกันค่ะ

บอกกับสามีเลยเกิดอะไรขึ้นบอกเขาให้หมด

เพราะถ้าเกิดบังเอิญเขามารู้ที่หลังพังกว่าเยอะเลย
และน้องจะกลัวอะไรคะถ้าบังเอิญเขาจะไปทำร้ายแฟนเก่าน้อง

สิ่งที่เราสารภาพไปเราไม่อยากให้เธอวู้วามนะ

เดี๋ยวลูกๆจะเรียนรู้หรือเลียนแบบสิ่งที่พ่อแม่ทำ

เพราะเรารักเธอและไม่อยากทรยศ

หรือถ้าเธอทำแบบนั้นกับคนเก่า

คิดไม่ออกเลยว่าจะเอาคืนมาได้ยังไง
แต่การที่เขาขู่กันโชคเราแบบนี้

พี่อ้อยว่าเราจำเป็นต้องสารภาพตามตรง

วันนี้ฉันเลยสารภาพทุกสิ่งทุกอย่าง
ให้เธอได้รับรู้ว่านี่คือปัญหาของฉัน

พี่ว่าถ้าสามีเป็นคนที่เขาเข้าใจน้อง
เขาจะเข้าใจและเขาชื่นชมกับการสารภาพของน้อง
มากกว่าการที่น้องก็พยายามปิดบังปิดบังปิดบัง

ก็ไม่สามารถเรียกความเชื่อใจของเขากลับมาได้อีกเลย

คนเห็นแก่ตัวอย่างแฟนเก่า

อ้าวก็ให้ด้วยความเสน่หาไม่ใช่หรือ

เพราะเราอ่อนแอเกินกว่าจะหาวิธีการแก้ปัญหา

ตอนนี้การแก้ปัญหาของน้องเข้าข้างเขาตลอดเลย

เหมียวกลับไปคบกับเขา แค่เรื่องเงินหรือจริงน้องมีใจ
ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยพี่บอกได้เลยว่าพังกว่านี้มากนะคะ
น้องไม่สามารถคบซ้อนแบบนี้ไปเรื่อย
คนนั้นก็มีคนนี้ก็ไม่อยากเสียไป
น้องเราต้องนึกย้อนกลับไปนะตอนที่คบกับเขาน่ะเราก็ไม่มีตัวตน
เขาซ่อนเราจะตายไปพอได้ผลประโยชน์เรื่องเงินที่สุดแล้ว
ได้เงินนะกระตันยูต่อเงินยังไม่มีเลยนะคะ
กระตันยูต่อคนให้เงินยิ่งไม่มีใหญ่เลย
เขาสามารถจะเทเราค่อยทำให้หนูทนไม่ได้
กระทั่งบอกเลิกเขาเข้าทางเขาเด๊ะ
ปัจจุบันนี้หลายๆปีที่ผ่านไป น้องเหมือนไม่เคยได้บทเรียนเลย
วนให้เขากลับมาอีกให้เขามาเอาเปรียบอีก

ที่สุดแล้วเขากลับมาไม่ใช่เพราะมีใจ
แต่แค่ความเห็นแก่ตัวของเขายังคงเบ่งบานใหญ่โต
เงินก็ไม่ต้องคืนสามารถเรียกแฟนเก่ากลับมาหาเมื่อไหร่ก็ได้
เพราะประโยคสั้นง่ายว่า
เธอต้องมาคบกับเราดีเป็นคนลับก็ได้นะ
แง่ล่ะเป็นคนลับๆไม่ต้องรับผิดชอบหนู
ที่สุดแล้วเงินก็ไม่คืนได้แฟนเก่ากลับมา
เขามีแต่ได้กับได้หนูต่างหากมีแต่เสียกับเสีย
เสียใจทั้งเสียเงินเสียเวลา
และถ้านานกว่านี้อาจจะสูญเสียความเชื่อใจ
ที่สามีรักและศรัทธาภรรยาคนนี้มาโดยตลอดก็ได้นะ

พูดตรงนะเงินไม่ตายก็หาใหม่
มัวแต่ยอมในเงื่อนไขที่ดูไม่สมเหตุสมผลแบบนี้นะคะ
ปล่อยเวลานานไปยิ่งอันตรายต่อตัวเอง
ยังคงยืนยันว่าเรื่องนี้เหมียวต้องเร่งแก้ปัญหา

โอ้โห โอกาสพังมันสูงมากจริงค่ะน้อง
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมกัน
พอน้องใช้แต่ใจสติมาไม่ทัน

คนเก่าแปลว่าหมดเวลาของเราแล้ว
อย่าบอกว่ากลับไปเพราะว่าจะได้เงินคืน
คนเราถ้าเป็นหนี้กันไม่ต้องกลับไปมีความสัมพันธ์
เขาก็ต้องคืนเงินอยู่ดีถ้าเขารู้ว่า
หน้าที่ของคนที่เป็นลูกหนี้ควรทำอะไร
แต่ถ้าเขาทำแบบนี้เขาจะเอาเงื่อนไขที่พูดตรงค่ะ
ประโยคแรกถึงประโยคนี้ที่เหมียวส่งมาถามพี่อ้อยนะ
ยังไม่เห็นความสมเหตุสมผลแม้แต่น้อยว่า

จะทำให้เราได้เงินคืนมาได้ยังไงเกือบสามแสน

อย่าปล่อยให้คนเดิมกลับย้อนมาทำร้ายเราซ้ำ
เพราะถ้าเป็นแบบนั้นพี่ไม่โทษเขาแล้วนะ

วันนี้เรามีสามีที่ดีมีลูกที่น่ารัก

เราจะยอมนอกใจไปกับใครก็ตามที
ที่เขาบอกว่าเอาเงินมาล่อ
เธอเดี๋ยวฉันเอาเงินมาคืนนะ
และที่สำคัญเอาเงินมาล่อไม่ใช่เงินเขาด้วยนะ

ถ้าที่สุดแล้วเรายอมเดินหน้าต่อกับครอบครัวของเรา
แล้วคิดซะว่าเงินที่ผ่านมาถือว่าหนู

มูลค่าของครอบครัวของเราวันนี้
มันมากมายกว่าสามแสนกว่าของน้องเป็นไหน
คิดดีค่ะอะไรคือสิ่งที่ควรรักษา
อะไรคือสิ่งที่ยอมเสียไป
และเราเสี่ยงเกินไปไหม

เพราะว่าอยากได้เงินคืนแค่สามแสนนะคะ

คงจะเป็นวิธีคิดให้กับหลายคนที่ฟังกันอยู่

แต่อย่าให้จนเขาอ่อนแอแค่แบร์มือขอ
ถ้าย้อนกลับไปตอนเป็นแฟนกันตอนนั้น

แต่ด้วยความรักน้องก็ให้
จนวันนี้มันผูกพันกลายเป็นหนี้ก้อนใหญ่
และหนี้ก้อนใหญ่กำลังมาพันคอน้องในวันนี้
เพราะน้องต้องแลกกับการนอกใจสามี
กลับไปคบกับคนเก่าเพียงเพราะว่า

วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ